คุณผู้ชมที่เพชรบูรณ์ชาวบ้านเขาไม่สบายใจ
เพราะว่าทางโรงพยาบาลเอาขยะติดเชื้อมาทิ้งเอาไว้ที่ข้างโรงพยาบาล
เขียนว่าขยะติดเชื้อห้ามเข้า
คนเขาไม่เข้าไปหรอกฮะแต่ขยะมันล้นจนจะออกมาด้านนอกอยู่แล้ว
คือคนไม่ไปหาขยะขยะก็จะมาหาคนอยู่แล้ว
ขยะติดเชื้อห้ามเข้าไอ้ถุงแดงนี่คือขยะติดเชื้อ
นี่โปรดอย่าเรียกว่ากองขยะให้เรียกว่ากองภูเขา
และตรงนี้มันคือริมถนนที่ชาวบ้านเขาผ่านไปผ่านมา
คนไม่เข้าฮะแต่ขยะมันกำลังจะออกมา

ชาวบ้านเห็นบอกว่าอ้าวแล้วฉันจะติดเชื้อจากขยะที่คุณมากองไว้จนล้นหรือเปล่านะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณโพสต์ภาพขยะที่เป็นถุงแดง
เป็นขยะติดเชื้อด้วยล้นที่เก็บ
แล้วมันอยู่ข้างถนนมีคนสัญจรผ่านไปผ่านมา
ทำให้คนเขาหวาดภาวะเพราะว่านั่นเชื้อโรคทั้งนั้นเลย
ต่อมาทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดที่วางขยะปรากฏว่า
อยู่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์
แต่ว่ามันอยู่ด้านหลังอาคารผู้ป่วย
ทีนี้เนี่ยมันเป็นทางเข้าของบ้านพักของโรงพยาบาลแหละ
แล้วมันมีถุงขยะสีแดงเนี่ยจำนวนมากล้นออกมา
ไปถามคนที่ผ่านแถวนี้ชาวบ้านเขาบอกว่า
ขยะติดเชื้อเนี่ยมันล้นอะ
จนต้องสุดท้ายเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาเอามาตั้งอยู่ในกองขยะ
ที่มันอยู่ริมถนนคือออกมาในพื้นที่ด้านนอกของโรงพยาบาลแล้ว
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าไม่แน่ใจเลยว่าขยะติดเชื้อมันเป็น
อุปกรณ์เวชพันธุ์ที่รักษาคนที่ติดโควิดหรือเปล่า

มันเป็นชุดตรวจมันเป็นหน้ากากอนามัยมันเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วไม่มีการออกไปทิ้งเนี่ย
คนผ่านไปผ่านมามันอันตรายแค่ไหนเชื้อโรคมันจะระบาดหรือเปล่า
อยากจะให้ทางโรงพยาบาลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เร่งเอาออกไปทิ้งไปทำลายไปกำจัดซะ
ไม่ให้ขยะมันติดเชื้อและปนเปื้อนออกมาภายนอกสู่ชุมชนต่อไป

คือผมจะบอกตอนผมป่วยนะไอ้ขยะถุงแดงแบบนี้นะ
โอ้โหในโรงพยาบาลเขามิดชิดเขากลัวกันจังเลย
แต่ทำไมเวลาเอาออกมาแล้วมาวางไว้ในชุมชนแบบนี้